ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

จะต้องตรวจสอบเส้นทาง
ทางการเงินทุกเส้นทาง

รวมถึงตรวจสอบทางการเงินของ

ขณะที่เมื่อวานศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในเบนซ์เรซซิ่งครับ
เมื่อวานนี้นะครับพนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง
นำตัวนายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือว่าเบนท์เรสซิ่ง
ผู้ต้องหามายื่นคำร้องขอฝากขังผลัดแรก
เป็นเวลา สิบสอง วันตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบเจ็ด มีนาคม
หลังจากที่ในช่วงเช้านะคุณเบนเลสซิ่งเนี่ยเขาเข้าไป
รับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองตามเวลาแล้วฮะประมาณ เก้านาฬิกาสิบห้านาที
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อหานะครับ
โดยการฝากขังผลัดแรกแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ไม่ให้ประกันตัว
เนื่องจากให้เหตุผลว่าจากการสอบสวนถือว่ายังไม่เสร็จสิ้น
ยังต้องสอบสวนพยานสำคัญอีก ยี่สิบ ปาก
โดยพนักงานสอบสวนขอให้คัดค้านการประกันตัว
จนกว่าคดีจะถึงที่สุด
เนื่องจากคดีมีการกระทำผิดในลักษณะที่เป็นเครือข่าย

ก็เกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ
ส่วนในรูปของสำนวนคดีเนี่ยมีข้อความมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ
ที่ตำรวจฟ้องในข้อหาสมคบคิดกันฟอกเงิน
แล้วก็สมคบฟอกเงินนะครับ
โดยตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ร้องทุกข์กล่าวโทษ
สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน
และได้กระทำความผิดฐานฟอกเงินนะครับ
ฐานคบคิดนะครับแล้วก็ฐานฟอกเงินนะครับ
จำหน่ายยาเสพติดมามอบให้นายเบนส์
ฟอกเงินด้วยการซื้อทรัพย์สินและถือครองทรัพย์สิน
โอนเงินเพื่อนำไปแปรสภาพในธุรกิจ
ซึ่งการสืบสวนพบความเชื่อมโยงเส้นทางทางการเงินระหว่างทั้งสองคน
เป็นเงินจำนวนมากผิดปกติ
โดยช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ มีการโอนเงินระหว่างกัน
ประมาณถึง แปดล้านเจ็ดแสนบาท
อกจากนี้นายบอยยังถือครองทรัพย์สิน
โดยใช้ชื่อนายเบนส์ในการทำสัญญา
เช่นรถยนต์และรถจักรยานยนต์
ส่วนการซื้อรถยนต์ลัมโบกินี่สีเทา

ซึ่งในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาครับ
โดยนายสิทธิโชคตรีเนธนายความของคุณเบนส์

เป็นบัญชีเงินฝากประจำ
ธนาคารออมสินมูลค่า ห้าแสนบาท

ซึ่งสารอาญาเองก็มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวได้
โดยตีราคาประกันที่ ห้าแสน บาทนี่แหละ

หากจะเดินทางจะต้องได้รับอนุญาตจากศาล
โดยสารได้นัดรายงานตัวอีกครั้ง ยี่สิบสี่ เมษายนนี้

พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีค่ะ
ครับ นะครับที่เมตตาให้อนุมัติการประกันตัวนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ไม่ออกหมายจับโดยที่ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแทนนะครับ แล้วก็ให้
ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ตลอดเวลานี้ผมได้ให้การร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับหรือว่าทางสำนักงานปปสนะครับก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
จากนี้ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ต้องการสิ่งอื่นใดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้โดยตลอดนะครับ แล้วเราก็ยังยืนยันที่จะให้ความร่วมมือเหมือนตลอดทุกครั้งที่ผ่านมาครับผม นะครับ

ส่วนทางด้านของพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยศุกร์
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ
บอกว่าการแจ้งข้อหาในอัครกิจรวมสองข้อหา

คือสมคบและสมคบคิดการฟอกเงิน

เพราะมีความเกี่ยวเนื่องกันแล้วกับการฟอกเงิน

ความเชื่อมโยงทางการเงินของนายเบนส์

เส้นทางการเงินทุกเส้นทางของนายเบนส์
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนก็ตาม

คือคุณแพทย์นับประพาตันตระกูล

เส้นทางทางการเงินที่ไปถึงคนใกล้ชิด
บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยนะครับ